วันเดียวน้ำท่วมเกือบมิดหลังคาดิฉันก็เลยกลายเป็นผู้ประสบภัยไปเลย
คุณผู้ชมเข้าอกเข้าใจคนที่เดือดร้อนเหมือนกันค่ะอรุณสวัสดิ์นะคะ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะบอกแล้วนะคะว่าช่วงนี้ฝนตกหนัก
สภาพอากาศก็แปรปรวนแต่ว่าเรื่องของฝนตกหนัก
เนื่องมาจากพายุเนี่ยไม่มีแล้วสลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วนะคะ
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยมันมีห่อมความกดอากาศต่ำสองตัว
ผ่านตอนบนของประเทศเลยเกิดเป็นร่องมรสุมแบบแผนที่อากาศนี้เกิดขึ้น
ความกดอากาศต่ำหรือหย่อมความร้อนจุดหนึ่งอยู่ที่เมียนมา
อีกจุดนึงนะคะอยู่ที่เวียดนามมันอยู่ใกล้กันก็เลยทำให้มีร่องมรสุม
ก็คือร่องฝนตรงนี้เกิดขึ้นพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ
เจอเต็มเต็มเชียงรายนะคะเชียงใหม่ลำปางพยาวบริเวณดังกล่าว
รวมไปถึงทางบึงการก็อาจจะได้รับอิทธิพลนั้นด้วยทำให้ระยะนี้นะคะ
ก็จะมีฝนตกขึ้นบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานมากหน่อย
ขณะที่มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะก็พัดพาดผ่านมาเช่นกันนะคะ
ก็เลยยังคงทำให้ทางภาคใต้รวมถึงภาคตะวันออกบริเวณอ่าวไทยนั้นก็ได้รับอิทธิพล
มีฝนตกชุกเช่นเดียวกันค่ะเรามาดูโมเดลจำลองอากาศดูกลุ่มฝนกันหน่อยนะคะ
จะเห็นว่าในช่วงเช้าเช้าแบบนี้นะคะก็จะมีฝนบางพื้นที่
เห็นไหมคะแม่ห้องศรเชียงใหม่ที่ขึ้นสีส้มสีชมพูเนี่ยถือว่าฝนตกหนักเลยนะคะ
รับมือเรื่องของการสำรองน้ำสำหรับพื้นที่ที่แห้งแรง
หรือว่าพื้นที่ที่มีน้ำป่าไหลหลากอยู่ใกล้เชิงเขาเนี่ย
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันกันด้วยสังเกตชัดเลยค่ะ
เชียงใหม่แม่ห้องศรภาคเหนือตอนกลางเนี่ยนะคะก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกเป็นหย่อมบางพื้นที่
ขณะที่กรุงเทพมหานครรวมถึงภาคกลางก็จะมีฝนตกในช่วงบ่ายถึงค่ำถึงเย็นด้วยเหมือนกันนะคะ
นี่ก็คือลักษณะของการจำลองอากาศให้คุณผู้ชมได้เตรียมการรับมือกัน
ส่วนภาคใต้ลงมาดูคลื่นกันบ้างนะคะยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องคลื่นค่ะ
ทางฝั่งอันดามันเนี่ยคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนส่วนฝั่งอันดามันแถบแถบภาคตะวันออกนั้นก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ช่วงนี้คลื่นสูงลมแรงก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะไปดูการคาดการณ์พยากรรายภาคประจำวันนี้ค่ะ
ภาคเหนือมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นมีฝนตกหนักร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ส่วนมากทางตอนบนของภาคนะคะและภาคอีสานก็เช่นเดียวกันนะ
ตั้งแต่เลยหนองบัวดำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาลแถบแถบตอนบนก็ฝนชุ่มฉ่ำค่ะ
ขณะที่ภาคกลางมันตอนกลางคือนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีชัยนาทกาญ
จนบุรีและราชบุรีส่วนภาคตะวันออกสี่จังหวัดเจอเต็มๆชลบุรีระยองจันทราดนะคะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคค่ะ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันตกร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ส่วนมากแถบระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นะคะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสฝนตกช่วงประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะแถบๆหนองจอกมีนบุรีแล้วก็จะตกช่วงบ่ายเย็นค่ำนั่นเองนะคะ
ยังไงวางแผนเรื่องของการเดินทางกันด้วย
สำหรับผู้ประสบภัยนะคะเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ความช่วยเหลือกันด้วย
แต่ถ้าใครเตรียมการรับมือไว้ก่อนถุงยังชีพพร้อมเสมอค่ะแล้วก็เตรียมรับมือติดตามสภาพอากาศแบบนี้
รับรองว่าคุณจะผ่อนหนักเป็นเบาอย่างแน่นอนตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าดิฉันได้ยินเสียงเรือมาช่วยแล้วค่ะ
ดิฉันขอเตรียมอพยพก่อนนะคะแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ น้องว่าดีกว่า